นานคุณเจมส์จี อืมกับ
จิรายุของเรากลับมาบอกเลยว่าหุ่นเนี่ยนะคะ

หลายคนก็เลยสงสัยค่ะว่าเอ๊ะแหมมีโปรเจกต์พิเศษจะเตรียมถ่ายแบบอวดหุ่นซิกแพคหรือเปล่า

ช่วงนี้เทรนด์ออกกำลังกายกำลังมาแรง
ก็เลยทำเอาเหล่านักแสดงพากันอัพแอนดาวน์อย่างหนัก
รวมถึงพระเอกหนุ่มเจมส์จีรายุ
ที่ช่วงนี้หุ่นเฟิร์มขึ้นผิดหูผิดตา
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าออกกำลังกายแบบจริงจังมาก
เพราะอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
แต่ยังไม่ถึงขั้นตั้งความหวังว่าจะต้องมีซิกแพค
ส่วนสาวที่อยากจะเห็นเขาถอดเสื้อถ่ายแบบโชว์หุ่นแซ่บแล้วล่ะก็
เจ้าตัวบอกว่าอนาคตไม่แน่นะจ๊ะอาจจะได้เห็น
แต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เซ็นใบอนุมัติลงมา
ตอนนี้ก็ดูเจ้าตัวโชว์หุ่นเฟิร์มๆในละครไปก่อนแล้วกันนะคะ
เริ่มต้นออกกำลังกายอย่างจริงจังอีกอีกครั้งหนึ่งครับ

ก็แค่ฟิตร่างกายไปเฉยๆให้สุขภาพแข็งแรงนี่แหละครับ
ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับแต่ก็เอาสุขภาพไว้ก่อนนะดีสุด
นี่ล่าสุดพี่หมากเขาก็เพิ่งเพิ่งมีกันมาอะไรอย่างเงี้ย

หรือว่าก็แล้วแต่ว่าช่วงอายุหรือช่วงชีวิตเป็นยังไง